รางรถไฟในพื้นที่จังหวัดปัตตานีตอนนี้ตำรวจได้ควบคุมตัว
ผู้ต้องสงสัยได้แล้วหนึ่งคนนะคะส่วนบรรยากาศที่สถานีรถไฟ
อำเภอโคกโพเป็นไปอย่างเงียบเหงาค่ะ หลังเกิดเหตุคนร้ายลอบวางระเบิด
ขบวนรถไฟสายสุไงโกลกหาดใหญ่
ทำให้บรรยากาศภายในชาญชาลาสถานีรถไฟปัตตานีอำเภอโคกโพ

ไม่มีผู้โดยสารเดินทางมาติดต่อซื้อตั๋ว

และเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงที่ตรึง
กำลังดูแลรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด
ขณะที่ร้านค้ากว่า ยี่สิบ ร้านที่อยู่บริเวณโดยรอบต่างได้รับผลกระทบนะคะ
สืบเนื่องจากการรถไฟแห่งประเทศไทย
ประกาศหยุดเดินรถชั่วคราว
ตั้งแต่สถานีรถไฟสุไงโกลก
จนถึงสถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่
เพื่อที่จะกู้ซากโบกี้รถไฟที่เสียหาย
จากแรงระเบิดจนขาดเป็นสองท่อน
และได้เปลี่ยนรางรถไฟระยะทาง หนึ่ง กิโลเมตร
พร้อมหมอนรางรถไฟให้กลับมาใช้งานได้ตามปกติค่ะ

และจะเร่งให้แล้วเสร็จภายใน เจ็ดถึงสิบ วันนะคะ
สำหรับความคืบหน้าในการติดตามกลุ่มคนร้าย
ชุดสืบสวนสอบสวนคดีความมั่นคง
นำกำลังปิดล้อมตรวจค้นพื้นที่หลายจุด
ในอำเภอโคกโพและอำเภอใกล้เคียง

คาดว่าอาจไหวตัวทันหลบหนีไปได้ค่ะ
มีรายงานว่าก่อนเกิดเหตุพบผู้ต้องสงสัย หก คน
ตามข้อมูลนั้นคาดว่าน่าจะเป็นผู้ก่อเหตุ
ใช้รถกระบะมิดซูบิชิสีเทา
ขับเข้าไปในพื้นที่ตำบลท่าเรืออำเภอโคกโพ

เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยได้แล้วหนึ่งคน
ขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบสวน

ตำบลท่าบ่ออำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีค่ะ